คุณผู้ชมครับที่บุรีรำเขาก็เข้มเหมือนกันนะ
แล้วเขาก็มีบทลงโทษของคนที่
หนึ่งเจ้าบ้านไม่ยอมแจ้ง
ว่ามีคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
แล้วมาพักอาศัยอยู่ที่บ้านของตน
ที่บุรีรำพ่อเมืองเขาเอาผิดเลยนะฮะ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำนะครับ
ผู้ว่าทัชกรหัตถาธยากุล
พร้อมด้วยคณะได้มีการแถลงข่าว
ถึงสถานการณ์โควิดในพื้นที่จังหวัดบุรีรำ
ที่นี่ก็แถลงกันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ

คือประเด็นที่ชาวบ้านแจ้งเข้ามา

เพื่อติดตามพบชายชาวต่างชาติอายุ สี่สิบหก ปี
ที่เดินทางมาจากประเทศที่มีเขตติดต่อ
โรคติดต่อก็คือที่เกาหลีใต้
แล้วก็เข้ามาประเทศไทยเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ถึงสนามบินสุวรรณภูมิช่วงเวลาประมาณเก้านาฬิกา
แล้วก็เดินทางต่อไปยังพัทยาเช่ารถพักค้างคืนหนึ่งคืน
ที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมเวลาประมาณ หกโมงเช้า
ก็ขับรถเช่าเดินทางจากชนบุรีมายังจังหวัดบุรีรำ
ถึงบุรีรำประมาณบ่ายโมง

ซึ่งเป็นที่พักของพันรยานะครับ
จากการซักประวัติพบว่าในระหว่างเข้าพักที่อพาร์ทเมนต์
ก็ได้ออกจากห้องพักในช่วงเย็นเป็นบางวัน

ก็เดินทางไปที่สาธารณะกับภรรยาของเขา
ซึ่งเป็นคนไทยแต่ก็ไม่ได้ลงจากรถ
ซึ่งแสดงให้เห็นว่าชายชาวต่างชาติ
ไม่ได้ปฏิบัติตัวในการกักตัว สิบสี่ วัน
ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ก็มีการนำตัวไปตรวจวัดอุณหภูมิตรวจไข้
และให้คำแนะนำในการปฏิบัติตน

พร้อมทั้งมีเจ้าหน้าที่ติดตาม
และให้กักตัวเองในที่พัก สิบสี่ วันนับจากนี้
หากไม่ปฏิบัติตามจะดำเนินการทางกฎหมายต่อไปนะครับ
ทั้งในส่วนของผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศลายนี้
รวมถึงเจ้าบ้านด้วยภรรยาด้วยนะครับ
เพราะว่าถือว่าเจ้าบ้านไม่แจ้งการเข้าพักอาศัย
เคหสถานของตนเองภายในเวลาที่กำหนด
ก็มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพันหกร้อย บาทด้วยนะครับ
ตอนนี้นะคะสำหรับโทษที่เราอ่านไปทั้งหมดเนี่ย
ก็คือยังเป็นกฎหมายที่มีอยู่เป็นไปตามพรบซึ่งเรามีอยู่
แต่ถ้าหลังจากนี้เกิดการที่ไม่ได้รับความร่วมมือ

รัฐบาลเขาบอกเขาไม่อยากใช้ยาแรง
พวกพระราชกำหนดต่างอะไรเนี่ยนะคะ